มีคนงานหักข้าวโพดเนี่ยเขาถูกยิงเสียชีวิตอยู่
คือคาดกันว่าจะเป็นพวกที่มาหาสัตว์ป่ามาล่าหมูป่า

เหมือนกับหลายเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น
ก็ยิงใส่จนเขาเสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้
คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยก็ต้องไปตามหามือยิงนะฮะ
ก็ต้องไปตามหาว่าคนคนนั้นคือใคร ผู้เสียชีวิตคนนี้นะครับ
เขาอายุห้าสิบเก้าปีชื่อว่าในพันพรมดีนะฮะ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ในไร่ข้าวโพดที่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะครับ
เป็นไร่ข้าวโพดบนภูเขาฮะในพื้นที่หมู่ยี่สิบบ้านกกจันท
ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดน คือลูกชายเนี่ยมาเจอเมื่อเช้านะครับ
คุณผู้ชมครับลูกเนี่ยจะเอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้กับพ่อ
มาถึงเนี่ย ได้ยินเสียงหายใจเฮือกดังอยู่สองเฮือก
มาเห็นพ่อลักษณะสภาพคือถูกยิงอยู่แล้ว พาพ่อขึ้นรถไถเนี่ยฮะ
ตั้งใจจะพาไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไม่ทันพ่อเสียชีวิตนะครับ
เลยต้องจอดรถแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
นายพันธมดีอายุห้าสิบเก้าปีนะครับทุกผู้ชมครับ คือสภาพศพเนี่ย
แต่ไม่ทันนะครับเสียชีวิตก่อนถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิด
กระสุนเนี่ยเข้าหลังหูซ้ายสองรู เข้าหลังหูขวาสองรู
ที่เหนือไทยทอยเนี่ยเป็นสิบรูนะฮะ คาดว่าจะเป็นกระสุนลูกปลายนะครับ
นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ ส่วนจุดเกิดเหตุตำรวจเนี่ย
ไปตรวจสอบพื้นที่โดยรอบไร่ข้าวโพด ใกล้ใกล้กับจุดที่เจอศพผู้ตาย
ไปเจอหมอนปืนลูกซอง ตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่อันหนึ่ง
นี่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนเพื่อจะขยายผลต่อ ถ้าเกิดจะมีคนมา
ล่าสัตว์ป่าล่าหมูป่า เอาลูกซองมามีหมอนปืนลูกซองจะมาส่อง
หมูป่าแล้วไปเห็นผู้ตายคิดว่าเป็นหมูป่าหรือเปล่ายิงเข้าไป
เขาเสียชีวิตเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ลูกชายของผู้ตายนะฮะชื่อ
นายสุชาติอายุยี่สิบแปดปีนะครับนี่ฮะสุชาติเนี่ยบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมาหา
พ่อที่ไร่ข้าวโพดพ่อเป็นคนงานหักข้าวโพด เอาข้าวเอาน้ำจะมา
ให้พ่อนะมาถึงจุดเกิดเหตุในไร่มาถึงได้ยินเสียงหายใจดัง
เฮือกดังดังอยู่สองเฮือก พอหันไปดูก็เห็นพ่อในสภาพเลือด
ออกปากออกหูด้วย อุ้มพ่อขึ้นท้ายรถเลยลักษณะพ่อแบบมีร่อง
รอยถูกยิงเต็มหลังหูเต็มท้ายทอยไปหมดพอเอาพ่อขึ้นท้าย
รถไถเนี่ยตั้งใจจะรีบพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ไม่ทันพ่อสิ้น
ใจ เสียชีวิตระหว่างทาง ส่วนสาเหตุเนี่ยลูกชายบอกว่าก็ยัง
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรแต่พื้นที่แถวไร่ข้าวโพด
ตรงนี้เนี่ยจะมีพวกชาวบ้านกับนายพรานเนี่ยชอบขึ้นมาล่าหมู
ป่าอยู่เรื่อย ไม่รู้ว่าจะมีนายพรานหรือว่าชาวบ้านคนไหนขึ้น
มายิงหมูป่าแล้วไปเห็นพ่อคิดว่าเป็นหมูป่าหรือเปล่าค่ะนะ
ก็เลยเหนียวไกลยิงใส่ซะกระสุนก็เลยเข้าพ่อแล้วพ่อก็

ตอนแรกผมก็ว่าเป็นเป็นลิงตอนแรกเขาว่าเป็นลิงเห็น
แค่ตรงหูผมก็นึกว่าลิงไงเพราะลิงมันลงมากิน
ข้าวโพดเขาเขาหักข้าวโพดหนีลิง แสดงว่ามีพานขึ้น
ไปใช่ไหมหรือว่าเขายิงลิงกินข้าวโพด นี่ก็ไม่รู้ครับ
แล้วมันมีคนไปยิงหมูยิงอันนี้ด้วย
สันนิษฐานไม่ถูกครับไม่รู้ว่าจะลอยปืนหรือลอยลิง
ผมก็ไม่รู้ผมหันไปเจอก็เลือดออกปากออกหูแล้ว
นอนอยู่ผมก็เลยอุ้มวิ่งลงมา
หมดลมหายใจผมก็ปั๊มปั๊มหัวใจมา ปั๊มหัวใจมา
พอก็จะออกมานี่ก็ เสียแกเสียไปแล้ว
คือเขาก็สันนิษฐานเอาไว้สองเรื่องนะฮะ
ถ้าเป็นพวกที่มาหาหมูป่าแล้วคิดว่าผู้ตายคือหมูป่าก็เลย
ใส่เลย หรือแถวนี้เนี่ยบางทีเขาจะเอาปืนไล่ยิงพวกลิงที่ลงมาจากเขาเพราะ
ตรงนี้คือเขาปู่ บางทีลิงชอบมากินข้าวโพด ยิงลิงอันนี้ก็มี จะไปไปเห็นผู้ตาย
ที่เขามาทำงานหักข้าวโพดคิดว่าเป็นลิงหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่นะครับ มี เพื่อนบ้าน
นั่งดื่มกาแฟอยู่ได้ยินเสียงปืน พอไปดูก็เอ้ามันมีเหตุยิงกันเกิดขึ้นไปแล้ว
เชื่อว่าน่าจะเป็นพวกพรานป่ามายิงหมูป่ามาล่าหมูป่านะคือคนตายเขาไม่มีศัตรู
ที่ไหนไงฮะเขาก็เป็นคนงานหักข้าวโพดขยันทำมาหากิน
คงไม่ใช่การมาฆ่าล้างแค้นโมโหมีเรื่องอะไรกับใครหรอก
น่าจะเป็นพวกมาหาหมูป่ามากกว่า

ก็ได้ข้อมูลมาว่าตำรวจเนี่ยสอบปากคำพยานแวดล้อม

พยายามที่จะถามข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้างไหม
นางหอมอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนบ้านของผู้ตายนะคะ
เขาก็บอกว่าคือผู้ตายเนี่ยเขาก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครมาก่อน
เกิดเรื่องแบบนี้สงสารมาก
ปีก่อนภรรยาของผู้ตายก็เพิ่งป่วยเส้นเลือดอุดตันในสมองไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ผู้ตายเขาก็เลยต้องออกมารับจ้างหาเงินจ่ายค่ายาของภรรยา
ทุกวันก็จะออกมารับจ้างตั้งแต่ตีห้าเพราะว่าถ้ายิ่งตื่นเช้าออกมารับจ้างตั้งแต่เช้าก็จะได้เงินเยอะกว่าคนอื่น
ช่วงเวลาเกิดเหตุก็คาดว่าผู้ตายเขาก็อาจจะทำงานอยู่คนเดียวอะค่ะ
เป็นไปได้นะว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นพวก เข้าป่าหาสัตว์ป่าแล้วเข้าใจผิดคิดว่าผู้ตายที่กำลังก้มเก็บข้าวโพดเป็นหมูป่า
แล้วก็เอาปืนยิงจนตายเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้จริง
แกเป็นคนดีมาก แล้วก็
พวกยิงสัตว์เขาเขาคิดว่าเป็นหมูเป็นลิง
หรือเปล่า อืมใช่แต่แต่ถาม
ว่าเขาตั้งใจฆ่าไหมเขาไม่ได้ตั้งใจคิด
เขาไม่ได้ตั้งใจ แต่มันเป็นไปแล้วอะ
เขาก็ต้องหนีก่อนอะเพราะแกไปคนเดียว

เงียบเมื่อก่อนนี้เขาก็ช่วยนะ
ปอกมะขาม หักข้าวโพดทำทุกอย่าง
แล้วอยู่อยู่มาวันหนึ่งแกก็บอกแขนขาอ่อน
แรงไม่มีแรงแล้วทีเนี้ยคิดว่าเมียเป็น
ลมตอนที่อยู่กับเมีย ไม่รู้ว่าเมียเป็น
เส้นเลือดในสมองตีบแล้วกว่าจะหารถได้คนจนน่ะ
กว่าจะถึงโรงพยาบาลคือ รักษาไม่ได้แล้ว
เขาอยากได้เงินเยอะเยอะเพราะว่าเมียเขาก็ต้องไปรับ
ยา

ภรรยาของผู้ต้องสงสัย

เธอก็ยืนยันว่าสามีของเธอกับตัวผู้ตาย
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อน

แต่ยอมรับว่าสามีชอบออกไปยิงสัตว์ป่า
เวลาไปไหนมาไหนพกปืนตลอดเลย
เพราะว่าถ้าเจอสัตว์ป่าก็จะได้ยิงได้ทันที
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเธอก็ออกไปส่งสามีไปเอารถตั้งแต่เช้า
จากนั้นก็ต่างคนต่างกลับบ้าน
รับว่าสับสนเหมือนกันนะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นมายังไง
แต่ถ้าความจริงสามีของเธอเป็นคนก่อเหตุก็ยอมรับได้

โดยเฉพาะการตรวจคราบเขม่าวดินปืน
ที่ตำรวจอยู่ระหว่างการรอผลตรวจค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะลูกสาวของผู้ตายนางสายฝน
รวมทั้งญาติญาติก็นิมนต์พระมาหนึ่ง

ก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุตามความเชื่อค่ะ
แล้วก็เปิดเข้ากล่องของผู้ตายที่ห่อเข้าป่าไปตั้งแต่เช้า

นางสายฝนลูกสาววัยสามสิบเจ็ดก็บอกว่าวันนี้มาเชิญดวงวิญญาณพ่อกลับบ้าน
คือก่อนหน้าที่พ่อจะเสียชีวิตเธอฝันว่าไปงานศพเพื่อน
แล้วบอกว่าไม่ได้ช่วยทำอะไรเลยนะเพราะว่าต้องเลี้ยงลูกอ่อน
ในฝันเนี่ยมีคนแก่พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องมาหรอกศพเนี้ย
เดี๋ยวศพที่เจ็ดก็ได้มา
ก็ไม่คิดว่าความฝันจะเป็นลางว่าสุดท้ายก็ต้องมางานศพพ่อตัวเอง
ฝันมีฝันว่ามางานศพมางานศพเพื่อนแล้วมาบอกเขาว่าไม่ได้มาช่วยทำอะไรนะ

มึงไม่ต้องมาหรอกศพนี้เดี๋ยวศพที่เจ็ดมึงก็ได้มาเขาบอก
พ่อเป็นคนดีมากเลี้ยงลูกมาแบบทำงานทุกวันเลี้ยงลูกมา
ข้าวโพดอะนะคะนางสาวลัดดาอายุยี่สิบเจ็ดบอกว่ามันก็มีแหละลิงที่ลงมากินข้าวโพดของชาวบ้าน
แต่ชาวบ้านก็ไม่เคยทำอะไรเวลาชาวบ้านไปไล่ลิงก็จะหนีขึ้นไปบนเขา
ชาวบ้านไม่แบบไปไล่ยิงเจ้าลิงอยู่แล้วอะนะคะแต่ยอมรับว่าก็มีการออกไปล่าสัตว์ป่าจริงๆ
ส่วนใหญ่ก็เป็นกระรอกกระแตหมูป่ามีคนเคยยิงได้
แต่ถ้าเกิดจะเป็นการยิงลิงเนี่ยชาวบ้านไม่ยิงแล้วก็ลิงก็ไม่เคยมีประวัติทำร้ายชาวบ้าน
ส่วนใหญ่เวลาลิงเห็นคนมันก็หนีแล้วอะค่ะ
ก็คือชาวบ้านเขาก็ไปไล่ ไปไล่ปกติค่ะแต่ว่าเขาพอเขาเห็นชาวบ้านขึ้นไปลิงก็จะหนีขึ้นเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ให้ชาวบ้านยิงลิงเขา
ยิงกันใช่ไหมฮะ ไม่ยิงค่ะไม่ทำไม่ทำร้ายลิง แล้วส่วนมากมี
มีคนขึ้นไปล่าสัตว์ป่าอะไรไหมฮะ อ๋อมีค่ะแต่ก็จะเป็นพวกกระรอกกระแตพวก ใช่ค่ะ เพราะว่ามีคนเคยได้แต่ หมูป่า อ๋อครับ
สำหรับศพของผู้ตายทางญาติก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
ที่ตำบลชอนไพรอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ ครับ
คือไร่ข้าวโพดนี่ ข้าวโพดมันสูงเลยก็นะฮะ
บางทีก้มอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะแบบมองพลาดเป็นสัตว์ป่าหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงถือว่าโชคร้ายมากครับนะคะ